คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสักตีสี่ตีห้าของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์

คนที่ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามากันสองคน
แล้วก็เป็นลักษณะที่ว่าอาจจะมีการขับรถปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมา
แล้วก็ทะเลาะกันลงมาจากรถ
คนที่อยู่คนข้างคนขับคว้ามีดเป็นมีดปอกผลไม้อยู่ในรถมาแทงอะ
ตอนแรกเขาบาดเจ็บสาหัสนะคะก็ปั๊มหัวใจ

แต่ว่าคุณผู้ชมไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ

แล้วหนึ่งในสองคนนี้ค่ะเป็นอดีตนักแสดงชื่อดังนะคะ
คนแทงคือคนนั่งข้างคุณบอยค่ะ
ภาพสมัยเป็นนักแสดง นะฮะ นี่คือคุณบอยใช่
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นตีสี่ตีห้านะคะหนึ่งกุมภาพันธ์
มีคนแทงกันค่ะที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าแหลมทองบางแสน

ก็มีกู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
ช่วยกันปั๊มหัวใจคนที่บาดเจ็บสองคนนะคะ
แต่สุดท้ายทั้งสองคนนี้เขาเสียชีวิต
ซึ่งก็คือนายสุริยาปิ่นขุนทศอายุยี่สิบหกปี

กับนายธนกฤษแทร่หลายอายุสามสิบเจ็ดปี
คนนี้ถูกแทงกลางหลังสองแผล
แล้วก็รถจักรยานยนต์ล้มอยู่อะค่ะ
นี่คือภาพที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วย ปั๊มหัวใจนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพแสนศุกร์ก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็มีพยานที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ทะเลาะกันมากับรถจักรยานยนต์นะคะ
เป็นลักษณะของการปาดหน้ากัน

ตั้งแต่ครัวต้นข้าวอันนี้เป็นร้านอาหารนะคะ

จนกระทั่งมาถึงที่เกิดเหตุ
รถทั้งสองคันจอดค่ะ
แล้วก็ตรงไปเลยเอามีดแทงแทงหลายครั้งนะคะ
แล้วก็ขึ้นรถขับไป

จนสุดท้ายเนี่ยถูกออกหมายจับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงจับได้
จับได้ทั้งสองคนจับได้ในกรุงเทพนะคะ
นายอนุรักษ์เพิ่มวิชาอายุยี่สิบสี่ปี
และนายพีรพลจันทรากาศอายุ สี่สิบเก้า ปีหรือบอยพีรพลอดีตนักแสดงชื่อดัง
สองคนนี้ถูกตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันพกพาอาวุธไปในเมืองหรือที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
พอจับได้ก็นำตัวไปสอบสวนที่สพแสนศุกร์นะคะ
พลตำรวจโทจิติรอดบางยางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
พร้อมด้วยพลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดชนบุรี เดินทางไปสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคน
ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็แถลงข่าวค่ะก็เลยได้ข้อมูลจากผู้ต้องหา
ทั้งสองคนว่าคือเขาทะเลาะกันมากับคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็คือ
เป็นการปาดหน้ากันนี่แหละค่ะก็ตรงตามภาพจากกล้องวงจรปิด
แบ่งรับแบ่งสู้รับบางเรื่องบางเรื่องเนี่ยปฏิเสธ แต่ก็สารภาพว่า
นายอนุรักษ์ค่ะคนที่นั่งข้างๆคุณบอยพีรพลคุณบอยพีรพลเป็นคนขับรถโตโยต้ายาริสเนี่ยนะนายอนุรักษ์ยอมรับว่าใช้มีดแทงจริงๆ
ก็คือทะเลาะกัน แต่ผู้ต้องหาทั้งคู่เขาให้การภาคเศษนะคะ ครับ
ก็เลยไม่สามารถนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพได้ค่ะ
ในวันเกิดเหตุนะครับ แล้วก็หนึ่งที่คนร้ายที่ผู้ต้องหาใส่ด้วย จับได้ที่ไหนครับ อ่า จากกรุงเทพอะที่ไปไปทานข้าวก็ไม่ไม่ไม่มีสาเหตุในร้าน
หลังแถลงข่าวนะคะก็ได้พาผู้สื่อข่าวลงไปดูรถ
นี่ค่ะคันนี้ถือว่าเป็นของกลางแล้วนะคะตอนนี้
มีรอยเท้าถีบที่ประตูรถด้านซ้าย
แล้วก็มีกองเลือดอยู่ที่บริเวณที่วางเท้าด้านที่นั่งข้างคนขับ
คือเหมือนกับว่าตอนที่เขาทะเลาะกันกับคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เวสป้า
ก็เป็นลักษณะที่ว่าคนขี่รถจักรยานยนต์เวสป้าแบบเหมือนกับไปทุบรถเขาด้วย
แบบนี้ค่ะรถก็เลยเป็นรอยบุบอะนะคะ
หลังจากนี้ตำรวจก็จะสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายเบื้องต้นตอนนี้
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวนะคะ